สุรินเนี่ยลุงซาเล้งพ่วงข้าง
แล้วกู้ภัยที่สุรินเนี่ยถ่ายภาพเอาไว้ได้นะครับ

ไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
น่าจะเมานะครับคนนี้นะครับ ปาดหน้ารถกู้ชีพเมื่อสักครู่เนี่ย ชนเดี๋ยวนี้แหละ ชนเดี๋ยวนี้แหละ ชนแล้ว นั่นกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว นั่นกูว่าแล้วกูว่าแล้ว

นี่ฮะ แกสายไปสายมานี่ตั้งแต่แรกเลยนะ
ใช่ปาดซ้ายปาดขวารถใหญ่เต็มเลยโอ้โห

นี่ซาเล้งพ่วงข้างนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยสายไปสายมา กู้ภัยเขาเห็นเขาถ่ายคลิปตามเลย ค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหสงสัยเนี่ยเมาหรือเปล่า
แล้วไปถึงจุดนึงเนี่ยไปเจอจักรยานยนต์อยู่ซ้ายมือ
แกก็จะหักออกขวาปรากฏว่าเสียหลักฮะ ค่ะ
พลิกคว่ำอยู่กลางถนนฮะ เนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวจะถึงแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วก็กลิ้งไปเลย
ไปนอนแผ่อยู่กลางถนน
ว่าแล้ว ว่าแล้ว

แล้วก็ได้ยินเสียงในคลิปอะค่ะว่าแล้วว่าแล้ว
คือคันนี้เขาตามอยู่แล้วเขาก็เลยเบรกทันนะ

เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าโอ้โหท่าทางแบบ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ลงไปช่วยกันนะครับทุกผู้ชมครับ

เพราะว่าแกก็เจ็บหนักอยู่พอสมควร

ที่ต้องได้รับผลกระทบจากคนเมาแล้วขับ
นี่แล้วบอกโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคนเมาจะกลิ้งกี่ตลบเชิญตามสบายค่ะ

กู้ภัยเนี่ยเข้าช่วยเหลือเนี่ยจะไปช่วยเหลือก็ไม่ยอม

เราก็เลยถามไปยังกู้ภัยสุรินทร์นะฮะ

เป็นกู้ภัยสุรินเป็นเจ้าของคลิปนะครับ
กู้ภัยสุรินจุดอำเภอขวาวศรีนรินนะฮะ

คุณธนศักดิ์บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนปักมานนท์
ขาออกสุรินจอมพระกมที่สิบสอง

ขี่มาเร็วด้วยขับแซงขวารถบรรทุก
แล้วก็รถกู้ชีพแล้วก็ชิดเข้าซ้าย

ไปเจอจักรยานยนต์อยู่ริมทางซ้าย

แล้วก็เรียบร้อยเลยฮะเทกระจาดครับ
ก็คือแกวิ่งเลนขวาสุดเลยนะครับ เลนขวาสุดแล้วก็คือแกชิดชิดขวาสุดที่จะยูเทิร์นแต่พอถึงที่ยูเทิร์นแกไม่ยูเทิร์นนะครับ แกก็ตัดหน้ารถผมทันทีเลยตรงยู เทิร์นอะ ครับครับ อืม ครับ
เข้ามาคืนครับผมก็เอะใจเอ๊ะลุงคนนี้ทำไมต้อง

ด้วย เอ๊ะขับแบบอันตรายหวาดเสียวนะ
กลัวแท้ ผมก็เลยเออลองขับตามสักพักหนึ่งผมว่า

แน่นอนเลย ผมก็เลยบอกแฟนว่า ให้เปิดวิทยุช่องตำรวจให้หน่อยเดี๋ยวจะให้
ยามกมสิบสี่ของขวาวสินรินเขาเรียกลุงอาวา
เพราะว่ามันจะเกิดอันตราย อีกอะ พอยังไม่ทันเรียกเลยก็ตามที่ภาพนั่นแหละครับครับ
ทีนี้ที่ว่าพอกู้ภัยจะลงไปช่วยแล้วแกไม่ให้ช่วยเนี่ย

พอเสร็จแล้วก็ลงไปกับภรรยาเลยจะไปช่วย
แต่ลุงแกเนี่ยตอนที่เห็นนอนอยู่เนี่ยนะฮะ

คือแกไม่ยอมให้ดูอาการบาดเจ็บไม่พูดไม่จา
แต่ก็ยังเดินเซไปเซมาอยู่
มีกลิ่นเหมือนกับกลิ่นเหล้าเนี่ยแรงมาก

ไปเถอะไปโรงพยาบาลเถอะดูสิ
ข้อศอกขวานี่บวมผิดรูปนะแขนเขินนี่หักหรือเปล่า

ให้แค่ดามแขนแล้วก็เช็ดล้างแผลแต่ไม่ยอมไปโรงพยาบาล
บอกแต่ว่าขอนอนก่อนบอกขอนอนก่อนนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยแกดื้อมากฮะ
คุณธนศักดิ์บอกว่ายังไงแกก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาล
ยังยกมือไหว้บอกขอนอนก่อนเดี๋ยวกลับบ้านเอง
บ้านอยู่ตะบนศิลาที่อำเภอท่าตูม

แล้วแกก็เหมือนกับนั่งพักนอนพักอยู่แถวนั้นนั่นแหละ

ถ้าญาติพี่น้องเจอคุณลุงซาเล้งคนนี้แล้วที่สุรินเนี่ยนะฮะ
บ้านอยู่ที่ตะบนศิลาอำเภอท่าตูม
ว่าที่ขอนอนเนี่ยตื่นหรือยัง
โอ้แต่แต่มอเตอร์ไซคันนั้นนี่นิดเดียวเลยนะ